ถ้าหากประเทศไทยยังไม่เร่งแก้ไขปัญหานี้ก็อาจจะถูกตราหน้าจากชาติอื่นๆว่าเป็นชาติขี้โกงได้นะคะ
ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่อยากแสดงความเห็นเกี่ยวกับกรณีที่อดีตทหารคนสนิทมีการแชร์ข้อความ
เปิดเผยว่ามีการซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยระบุว่าได้พูดถึงประเด็นนี้ไปทั้งหมดแล้วค่ะ
ศาสนาไม่ใช่ยาวิเศษแต่เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยป้องกันยับยั้งการทุจริตประพฤติมิชอบในบ้านเมืองได้
เชื่อว่าทั้งห้าศาสนาเป็นเครื่องมือให้คนเข้าใจว่าการช่อฉนชาติบ้านเมืองเป็นบาปเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
และประเทศไทยมีอัตราการโกงสูง มีการปราบปรามที่ช้า ซึ่งจะทำให้บ้านเมืองยิ่งแย่ลงค่ะ
การฉ้อฉลโกง ชาติบ้านเมือง เป็นบาป เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ
เป็นสิ่งที่ต้องละเลย สอนลูกสอนหลานให้เราเข้าใจว่า

ประเทศของเรามีการโกงค่อนข้างเป็นมีระดับสูง
และผมคิดว่า พวกเราต้องอายอับอายขายหน้า ชาติอื่นว่า ชาติเราเป็นชาติขี้โกง
พลเอกเปรมกล่าวด้วยว่าความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจะเป็นกลไกที่ทำให้การปล้นชาติลดน้อย
โกง ครอบครัวไม่โกง องค์กรไม่โกง ศาสนาก็จะช่วยได้ ดังนั้นต้องเริ่มปลูกฝัง

พลเอกเปรมยังปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องการให้กำลังใจพลเรือเอกพจุลตามประทีป
สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
อดีตหัวหน้าสำนักงานมูลนิธิรัฐบุรุษและนายทหารคนสนิท
หลังจากที่ถูกตำรวจออกหมายเรียกตามข้อกล่าวหา
ตามความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
กรณีส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันไลน์
การซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังเลย เขาพูดไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ดีใจจะนานๆจะเจอกัน คุณผู้ชมสามารถฟังรายละเอียดในการปาฐกถาของประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษทั้งหมดได้นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ